เกรทวรินทรค่ะหลายคนยังจำกันได้นะคะ
เคยขึ้นแจ้งความนะคะที่ปอทนะจ๊ะ
เหตุการณ์มาจากนี่เลยมีคนนิสัยไม่ดีค่ะ
ไปเอาแอบอ้างชื่อร้านทองที่เป็นธุรกิจของที่บ้านเนี่ย
จนคนเกิดความเข้าใจผิดกันนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็เผยว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องคดี
เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายค่ะก็ยังไม่สามารถเอาผิดกับผู้กระทำได้นะคะ
แต่หลังจากเป็นกระแสข่าวไปนะก็ทำให้คนรู้ความจริงแล้วก็ไม่หลงเชื่อ
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะคะที่มาบอกแฟนๆก่อน
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับหมอออนค่ะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวรักเลิก
ล่าสุดนะฝ่ายหญิงเนี่ยมีแคปชั่นให้ชวนคิดนะ
ฝ่ายหญิงบอกอย่างนี้ว่าเขาค้อที่ว่าหนาวยังไม่เท่าเขาไม่ง้อเรา
เออแบบนี้นะคะยังไม่เท่าเขาไม่ง้อแบบนี้
หลายคนค่ะโยงไปว่าตั้งใจสื่อถึงหนุ่มเกรท
งานนี้เจ้าตัวตอบตามเดิมนะคะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับตัวอยู่ค่ะ

มันยังไงคะเขาไม่ง้อหรือยังไง
ไม่เกี่ยวหรอก เปลี่ยนโทนเสียงเลย

ก็อาจจะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะง้อหรือไม่ง้อแหละ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าเราต้องไปง้อหรือว่าเราไม่ง้ออะไรอย่างนี้
คือมันก็ตามที่เขาพิมพ์คนก็โยงกันไป
ก็ตอนนี้ก็กำลัง อ่านะ
อ่า นั่นแหละ อย่างเงี้ยเออคืออะไร

เป็นรูปเป็นร่างพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน
ยังใช้คำว่าแฟนได้อยู่ไหมคะ?

ก็เจอกันนิดหน่อยแต่ไม่ได้สวีท

เจอกัน เจอกันหวานไหมคะโอเค
เอาแหละเนาะผมว่าโอเคแล้วล่ะ
ขอบคุณที่รักผมนะ อะนะ

เป็นประเด็นเป็นกระแสแล้วก็เป็นกำลังใจคู่นี้ด้วยนะคะ